ส่วนใหญ่เขาไปกันเป็นคู่แต่ว่าไปกันเป็นครอบครัวก็มีเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ไปรับลมหนาวที่ญี่ปุ่นเท่านั้น
เที่ยวแบบทะลงทะเลเผยความเซ็กทรงเซ็กซี่

เราได้เห็นรุ่นใหญ่อย่างคุณอ้ำพัชราภากับแก๊งเพื่อนไปแล้ว
เรียกได้ว่าโชว์ความเซ็กซี่รับต้นปีกันเลยทีเดียว
โดยเจ้าตัวใช้วันหยุดยาวในช่วงปีใหม่แบบนี้แหละ
ชาร์จแบตให้กับร่างกายด้วยการแพ็คกระเป๋า
ด้วยการสลัดภาพสาวหวานสุดเรียบร้อย
มาสวมบิกินี่สีฟ้าตัวนี้นะคะ
วดหุ่นสุดเฟิร์มบนเรือยอสกลางทะเล
เพราะว่าเข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารัก
แล้วก็ความเซ็กซี่ของเธอเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
แต่จากนี้ไปบอกเลยว่าสาวปรางอาจจะต้องกุมขมับนิดนึง
เพราะว่าคงจะมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ย เรียงคิวเข้ามาขายขนมจีบ เธอเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ค่ะ ค่ะ
เออมีความแบบเซ็กซี่ปนน่ารักนิดนึงอะไรอย่างนี้
เก่งมากเลยค่ะถ่ายที่ถ่ายภาพที่แหลมพรมเทพได้
แต่เหมือนว่าอยู่คนเดียวดิฉันไปนะโอ้โหคน เพียบเลย

แต่นี่คืออวดภาพ หรือว่ามีตากล้องดีหรือเปล่า

ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไปแอบส่องกันเอาเองละกันนะคะ
แต่ว่านี่แหละก็เป็นแบบความเซ็กซี่เล็กของซุปตารุ่นเล็ก

ค่อยแง้มค่อยเซ็กซี่กันนิดนึง คุณผู้ชมคะ
YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุก